ร่วมฉลองกับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยกันก่อนนะครับ
ในการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน
ไทยเรานั้นลงเล่นในรอบชิงชนะเลิศเจอกับพม่า
แล้วก็สามารถเอาชนะได้แบบขาดลอยแปดประตูต่อหนึ่ง
คว้าแชมป์ฟุตซอลอาเซียนคลับได้เป็นสมัยที่ สิบสอง ครับ
ทีมชาติไทยชุดสีดำที่ลุ้นแชมป์สมัยที่ สิบสอง พบกับพม่าที่ลุ้นแชมป์สมัยแรกนะครับ
โดยก่อนเกมมีรายงานว่าบัตร หกพัน ใบขายหมดเกลี้ยงภายในเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้น
บรรยากาศที่อินดอร์สเตดียมหัวหมักต้องบอกว่าสุดยอดสุดคึกคักจริง
แล้วก็ผ่านไปเพียงแค่แปดนาทีนะครับ
สรศักดิ์ภูลจังหรีดเปิดบอลมาเป็นผู้เล่นของทางด้านพม่านะครับ
พเยพโยมองของพม่าสกัดเข้าประตูตัวเองไป
ไทยนำก่อน หนึ่งศูนย์ จากนั้นก็ไหลมาเรื่อยเลยครับ
นาทีที่สิบสองพีรพัฒน์แก้ววิไลคลึงบอลแล้วก็ให้จีรวัตรสอนวิเชียนกดเน้นๆ
นำเป็น สองศูนย์ จังหวะนี้จังหวะลูกฟรีคิกนะครับ
ธีรพัฒน์ซัดไปสองทีแต่สุดท้ายบอลมาเข้าทางชัยวัฒน์แจ่มกระจ่าง
ยิงเน้นเข้าไปไทยนำห่าง สามศูนย์ ครับ

นาทีที่สิบห้าพเยพโยหม่องครับแก้ตัวได้สำเร็จในการตีไข่แตก
ช่วยให้พม่าไล่มาเป็นหนึ่งต่อสามครับ

ก็พีรพลสัตว์ซื่อตัดบอลได้แล้วก็ยิงเองครับ
ก็ทำให้จบครึ่งแรกไทยนำสี่ประตูต่อหนึ่งครับ
เข้ามาครึ่งหลังนะครับไทยไม่มีผ่อนแล้วก็เริ่มมาไม่ถึงสองนาทีครับ
มูฮัมมัดอุสมันมูซาหักบอลไปเสาไกลให้กับปัญญาอารัมภูวนาถ

จากนั้นนาทีที่ยี่สิบเจ็ดไทยโต้กลับครับ
ก็เป็นทางด้านปานัทกิติพานุวงศ์ที่ยิงโล่งลูกนี้

แล้วก็นาทีที่ ยี่สิบเจ็ด ครับสรศักดิ์พังประตูที่ หก ในรายการนี้
ช่วยให้ไทยนั้นหนีเป็นเจ็ดต่อหนึ่งครับ
จากนั้นก็มาปิดท้ายนะครับก่อนหมดเวลาหนึ่งนาที
จะทำชิ่งขึ้นมาเองจากแดนตัวเองนะครับ
แล้วก็ยิงปิดท้ายให้ไทยนั้นเอาชนะพม่าไปแบบเด็ดขาดครับ
แปด ประตูต่อหนึ่งคว้าแชมป์อาเซียนคัพสมัยที่ สิบสอง ได้สำเร็จ
ก็ทำให้ไทยนั้นคว้าแชมป์นี้ทุกครั้งที่ลงแข่งขัน
โดยไม่ได้แชมป์เพียงแค่ครั้งเดียวในปี สองพัน
เพราะว่าครั้งนั้นนั้นไม่ได้ส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันครับ
ส่วนในคู่ชิงอันดับที่สามนะครับมาเลเซียในชุดสีเหลืองดำครับ
ก็เจอกับตีมอลเลสเต้แล้วก็เป็นตีมอร์นะครับ
ที่ยิงขึ้นนำก่อนตั้งแต่ยังไม่ถึงสองนาทีแรกนะครับ
แต่ว่าทีมเสือเหลืองโต๊ะเล็กของพวกเขาเนี่ย
ยังเร่งเครื่องแซงกลับมาขึ้นนำเป็นสองประตูต่อหนึ่งในครึ่งแรกครับ
หลังจากนั้นนะครับในครึ่งหลังมาเลเซียนั้นคืนฟอร์มเก่งครับ
ยิงเพิ่มอีกถึง หก ประตูนะครับได้จากไครูเอฟเฟนดี้และโมฮัมหมัด
อาวาลุดดินบินมัตนาวีที่ซัดกันไปคนละสองลูกนะครับ
ก็จบเกมมาเลเซียครับชนะตีมอลเลสเต้ไปแบบขาดลอยแปดประตูต่อหนึ่ง
คว้าอันดับสามไปครองครับ